คุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวการเมืองจากทุกมุม
ท่านก็ไปเยี่ยมพนักงานของการบินไทย

น่าจะไปกันเนาะเมื่อวานเนี่ยตรงข้ามไทยรัฐเลย เออถ้าเกิดว่ารู้ก่อนแล้วว่าไม่ติดข่าวอะไรไม่ติดประชุมอะไรนี่ข้ามไปแล้ว ก็เราเคยข้ามไปกินข้าวเจ้านาย
ไปกินข้าวนะ เนี่ยก็ตรงเนี้ยตรงที่เดียวกันน่ะข้างบนน่ะ ใช่ใช่ ท่านนายกก็ไปเยี่ยมชมกิจการ
การบินไทยจำกัดมหาชนแล้วก็มีแฟนคลับ
พนักงานของการบินไทยมารอต้อนรับกันเพียบเลย

โทรศัพท์มือถือแล้วก็มีข้อความว่า

ลุงตู่สู้สู้กับใครอะเออพอท่านจะวางมือแล้วนี่

ท่านนายกครับก็ให้คนมาเซลฟี่ด้วยนี่ใครอยากเซลฟี่เชิญเลย
ก็ได้ชื่นชมคณะผู้บริหารแล้วก็พนักงานครับ
ที่เสียสละเข้าโครงการขับเคลื่อนแผนฟื้นฟูกิจการ
ให้มีความรุดหน้าจนมีแนวโน้มดีขึ้นมา
มีเงินสำรองกว่า ห้าหมื่นล้านบาทแล้ว
พลเอกประยุทธ์ก็ขอให้มองว่าเนี่ยเงินนี้จะเอาไปใช้ทำอะไร
อย่าผลีผลามใช้หมดทีเดียวถ้าปลดล็อกได้
ก็จะกลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติได้เร็ว
ยิ่งขึ้นที่คนไทยภาคภูมิใจกัน
ไม่วายแหละไม่พ้นแหละต้องถามเรื่องการเมืองซะหน่อย

ท่านนายกก็บอกว่าอย่ามาถามเลยเรื่องการเมืองอย่ามาถามเลย

ทำให้สมองทำงานอื่นไม่ค่อยได้

ท่านนายกก็บอกว่ารัฐธรรมนูญว่ายังไงก็ไปตามนั้น
อยากให้บ้านเมืองไปข้างหน้ามีรัฐบาลใหม่มาบริหารประเทศ
ในขณะที่รองโฆษกอย่างคุณทิพานันครับ
โพสต์ภาพกัปตันตู่

ทดลองเครื่องช่วยฝึกบินจำลองครับเครื่องซิมคุณผู้ชมซิมูเลเตอร์

จากภาวะใกล้ล้มละลายและทำกำไรสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี
เขากลับมาแล้วนะการบินไทยนะ